จ่ายเงินไปทั้งหมดเป็นเงินห้าแสนห้า
แล้วก็เอาส่งตมก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว
เมื่อไปทวงถามเขาก็พาตำรวจมาจับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เสร็จแล้วทางนี้ก็จ่ายเงินไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถึงได้รับการปล่อยตัวออกมา
ยืนยันว่านิ้วไหนก็ต้องตัดนิ้วนั้นทิ้งไปนะครับไม่ต้องกังวลแต่ผู้กำกับก็ยืนยันว่า ในเบื้องต้นนะฮะยืนยันว่าตำรวจสนลุมพินีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและที่ไปรับเงินรับทองอะไรกันเนี่ย มันไม่ ก็ก็ต้องพิสูจน์ทราบกันต่อไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเป็นข่าวใหญ่นะคะ
ถ้าใครได้ติดตามจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะเห็นว่าเป็นข่าวใหญ่
แล้วก็เปิดขึ้นมาเป็นข่าวที่หลายคนอาจจะงงนะคะ
ตกลงแล้วเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับตำรวจไทยกันแน่นะคะ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นกับชาวต่างชาติ
ซึ่งมาอยู่ในประเทศไทย
ตัวเองก็คือตัวของคุณพ่อกับตัวของลูกชายเนี่ย
มีเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่
คือเรื่องอยู่ในประเทศไทยเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แต่สาเหตุน่ะมาจากเรื่องของสงครามในประเทศเขา
แล้วเขาก็มีเอกสารจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติ

อันนี้คือสิ่งที่ทางครอบครัวคือพ่อและลูกมีเอกสารยันนะคะ

ทีนี้เรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาคือว่า
มีคนไปอ้างว่าเป็นตำรวจอาสาแล้วก็จะไปเอาผิด
พอไปเอาผิดไม่ได้จะอยากจับจริงแต่อยากจะได้เงิน
เรียกไปห้าแสนกว่าบาทจ่ายค่ะ
แต่จ่ายแล้วลูกชายเนี่ยไม่ได้ตัวคืนมานะคะ

แต่ลูกชายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในประเทศไทย

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งระหว่างที่ลูกชายเขาถูกควบคุมตัว

ก็คิดว่าน่าจะได้เจอลูกแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
แต่ปรากฏว่าพอไปติดต่อตามข่าวนะคะ
ตามข่าวคือไปติดต่อกับตำรวจไทย

ก็บอกว่ามีคนเรียกรับเงินอีกแสนห้า
จ่ายค่ะจ่ายแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่
ไม่แน่ใจตกลงสองพ่อลูกนี้ผิดหรือไม่ผิด
แต่ถ้าไม่ผิดทำไมถึงถูกดำเนินการตามกฎหมาย

แล้วตกลงตำรวจอาสาสองสามคนที่ว่าแต่หน้าตาเหมือนชาวต่างชาติเนี่ย
เป็นตำรวจอาสาจริงไหมหรือแค่ไปอ้าง
เรื่องเนี่ยคืบหน้ามาถึงเข้าไปถึงมือของท่านสานิทแล้วนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดี๋ยวท่านจะให้สัมภาษณ์ในรายการวันนี้
ด้วยว่าตกลงแล้ว สรุปเรื่องราวเนี่ยเคลียร์ออกมาว่าเป็นอย่างไรกันแน่ตำรวจไทยเรียกรับเงินจริงไหมอาสาที่เป็นหน้าเหมือนชาวต่างชาติ
ว่าเป็นอาสาของตำรวจไทยเนี่ยตกลงใช่หรือไม่ใช่ วันนี้สามท่านจะคุยกันกับเราในรายการ ท่านแรกเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือก็เป็นคนที่อธิบายเนี่ยแหละค่ะ
ในข่าวที่คุณผู้ชมเห็นชื่อคุณปัญชพัฒน์เลิศธีระเรืองกุล
อีกสองท่านอีกสองท่านหนึ่งในนั้นคือคุณพ่อ

และอีกหนึ่งท่านคุณแม็กซ์คุณแม็กซ์จะเป็นร่ามในวันนี้
สวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งนะคะ
ฉันเล่าข่าวไปโดยก็สรุปแบบงงอะ

เหมือนมันจะชัดแต่มันก็ซ้อนเข้าไปอีก
แล้วก็เหมือนมันจะชัดมันก็ซ้อนเข้าไปอีก

เอาอย่างนี้นะคะคุณแม่พูดไทยได้
เราบอกคุณพ่อในรายการก่อนเข้ารายการแล้วนะคะ

เพราะว่าอย่างคุณแม็กซ์เองหรือว่าคุณปัญชพัฒน์เอง

แต่ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยถามคุณพ่อ
เอาเบื้องต้นถามคุณพ่อก่อนคนแรก

بتقريبا خمسة وعشرين
سبعة وعشرين، لا خمسة وعشرين.

الخامس. ประมาณ
เดือน ห้าวัน

สุดท้ายคือตอนที่มีคนมาพาลูก

ที่บ้านก็คือที่ทำงาน

การโทรศัพท์เรียกออกไป

ส่วนของที่เขาทำงานอยู่

คนคนที่โทรเรียกเป็นใครคะ

เขาคะ อยู่เป็นเพื่อนรู้จัก

อยากคุยกัน เป็นเพื่อนเขานะ

ไปหาหน่อย ให้ออกมาหาหน่อย ใช่

รู้จักนานแล้ว นี่ครับ อ่า ซึ่ง

มีพูดถึงสามคนที่อ้างเป็นตำรวจ

ตาเป็นชาวต่างชาติเลย ครับ

ครับ อันนี้ เป็นชาวเป็นชาวซี

เงินเรียนเข้าใจถูกนะ ใช่
แล้วเป็นเพื่อนกันแบบไหน?

แปลว่าอะไรยังไงคะ
เป็นเป็นชนชาติซีเรียด้วยกันนะฮะ
แล้วก็เหมือนลักษณะว่า

เขาน่าจะคอย

ก็ขึ้นชื่ออยู่หลายเรื่องที่มันคน

นี้ว่าวันที่ลูกเขาวันที่เขาเจอ

นี้โทรเรียกออกไปคนนี้เป็นชาว

เพื่อนใช่แล้วคนนี้เป็นหนึ่งในสามคน

อะดิฉันถามคุณ

แล้วลูกชาย

ร็จเนี่ยก็มี

มา ขอ

สี่ครับผม

มาว่าทั้งคุณวาเอล

เกินกว่าที่ขอ

เขาไปร้องขอ

ไม่มีใครรับคุณไปยิ่งประเทศบางประเทศจีนฮ่องกง
คือคุณไปปั๊บเขากักตัวคุณอยู่แน่แล้วก็ส่งกลับในที่เดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถออกได้

ไม่ว่าเอกสารนี้จะมีความหมายหรือไม่อย่างไร
ในกระบวนการของไทยก็แล้วแต่

คือตัวของคุณวาเอลเนี่ย
คือลูกชายเขาเนี่ยคือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทยไป
แต่ปัญหามันถูกแทรกด้วยอีกเรื่องหนึ่ง

เรียกรับเงินที่ถ้าตามตัวเลขที่ออกมาเป็นข่าว
มันห้าแสนกว่าบาทเนี่ยเรียกตอนไหนคุณแม็กซ์
ขั้นตอนไหนที่เขาเรียกแล้วใครเป็นคนเรียก
ชัดไหมคะชัดไหม ครับ

ก็คือชื่อว่านายอิสลามโปสบี
นะครับก็เป็นอาสาเขา

เป็นหน่วยพิเศษ อ่าเป็นหน่วยพิเศษ อ่า
ซึ่งซึ่งต่างชาติก็ก็เข้าใจกันว่า

ก็คือคนนี้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจอาสา

ที่อ้างเป็นตำรวจอาสาที่บอกว่าเรียกห้าแสน

คนที่รับเงินหนึ่งคนแต่เขาอยู่ด้วยกัน
เงิน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยไม่ได้เรียกครั้งเดียว อ่า

เรียกมาเรื่อย แต่ละครั้งแต่ละ step
ดิฉันนึกว่าขอก้อนหนึ่งเลยห้าแสนไม่ใช่

งั้นแสดงว่าก็เรียกมาก่อนหน้าที่ลูกเขาจะถูกพาตัวไปสิคะ

เขาต้องเสียเงินให้กับคนนี้ทุกเดือนนะครับ
เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้ถ้ามันนึกถึงในหนังก็เหมือนค่าคุ้มครองอย่างนี้ป่ะ

ถ้าคุณจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขาก็
เขาคือคือผมผมไม่แน่ใจว่าเขารับเนี่ยแล้วเขาก็มีอำนาจยังไงที่
เดี๋ยวนะคะคือเวลาเขามาเรียกรับเนี่ย
เขาพูดกับคุณพ่อหรือพูดกับชาวต่างชาติในซอยนานาว่ายังไง

เหมือนกันบางคนไม่มีวีซ่าบางคนมีผิดอะไร
คือใครที่วีซ่าขาดอยู่เกิน
เขาเรียกเพื่อเอาอย่างนี้เดี๋ยวเคลียร์ให้
จ่ายมาเดี๋ยวเคลียร์ให้เข้าใจถูกใช่ไหมคะ

มันมีคำพูดแบบนี้ไหมคะว่าจ่ายมาเดี๋ยวเคลียร์กับตำรวจให้

จริงๆ I ไม่รู้ทำทำพ่อแล้ว I.
ไม่เคยยุ่งมาจากใคร and ไม่คุยกันด้วยไม่รู้จัก
คุณพ่อไม่รู้จักคนนี้ที่รู้จักคือคนนี้
ตัวคุณแม็กไม่รู้จักคุณแม็ก นี่เพิ่งมา เพิ่งมาเพิ่งมาตอนหลัง ที่ที่ผมเข้ามาช่วยเหลือเขาเป็น ล่ามให้ผม ไอ้ คุณ มักไม่ รู้จักไอ้เป็นล่ามไอ้ ตั้ม แล้ว

เขาอ้างไหมคะว่าเอาไปจ่ายตำรวจอีกต่อหรือเดี๋ยวเคลียร์ตำรวจให้
เขาอ้างไหมว่าเขาทำงานให้ตำรวจและเอาเงินที่เรียกไปจ่ายตำรวจ

ในซอยนานาเนี่ยทุกคนก็เห็นเขาเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับออกตรวจออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนจะอ้างหรือไม่อ้างเนี่ยไม่รู้
แต่ถ้าทุกคนในในซอยนานาเองก็จะรู้
เพราะว่าอย่างคนซีเรียเขาก็จะมีถ้าเขาจะเรียกกับคนซีเรีย

เขาจะเรียกจากคนสัญชาติเชื้อชาติไหน
เขาจะมีกลุ่มของเขาที่มีกลุ่มแล้ว

เชื้อชาติสัญชาตินั้นเพื่อที่จะพูดภาษานั้นในการเรียก

ถ้าตามข่าวมาในพื้นที่สอนอลุมพินี

พ่อเขาไปเรียกร้องเรื่องนี้

แล้วข่าวออกมาว่าแสนห้าจ่ายไปที่สอนอด้วย
ใช่หรือไม่เดี๋ยวตรวจสอบค่ะ
คุณผู้ชมเราคุยกันต่อกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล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

ตำรวจอาสา คำว่าล่ามอาสาเนี่ยก็คือมีหน้าที่มาคอยแปลแล้วก็ต้องไปเป็น ค่ะ
พยานศาลเนี่ยนะฮะ อ๋อค่ะ ไว้เพื่อจะได้รู้ว่าข้อที่จริงหรือมีการกระทำหรือถูกกระทำ
อย่างไรนั่นเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการเฉยเฉยคำว่าล่ามคือผู้ที่อ่า
สามารถที่เข้าใจภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งไม่ใช่ภาษาไทย เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้น
ประเด็นประเด็นตรงนี้มีอยู่นิดเดียวก็คือมีหนึ่งในนั้น เคยได้รับ
มอบหมายให้มาช่วยแปล เวลามีผู้เสียหาย หรือมีผู้ต้องหาเนี่ยนะ
อยู่ในสอนอมาที่สอนอลุมพินีเนี่ยแต่แต่ไม่ได้อยู่นานแล้วนะฮะ
เท่าที่พี่ทราบนั้นน้องจอมขวัญค่ะเขาก็มีหน้าที่มาแปลเฉย
แล้วนี้ไอ้พวกเนี้ยเราก็บางเมื่อเมื่อเหมือนกับบางอย่างเนี่ย
มันก็เป็นอะไรที่แอบอ้างหรือไม่หรืออาจจะไม่รู้ว่า
เราต้องจับเข้ามาให้ได้ก่อนเนี่ยพี่พยายามตอนนี้นะ
เข้าใจค่ะ เรื่องของเอาตัวไอ้กลุ่มพวกเนี้ย
แล้วไปแอบอ้างตำรวจมันผิดนะ เข้าใจค่ะ

คือสรุปตำรวจอาสาไม่มี

ไปขึ้นทะเบียนไปฝึกอบรมอะไรยังไง
แค่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
อาสาสมัครจราจร

ค่ะถามผู้บัญชาการเพิ่มค่ะว่า

คนนี้เนี่ยที่อ้างว่าเป็นตำรวจอาสา
เนี่ยตำรวจสนลุมพินี

แต่หรืออาจจะบางทีเนี่ย
เป็นกุศโลบายหรือเป็นเล่เหลี่ยม

เพื่อจะได้หาผลประโยชน์อ่า

เพราะฉะนั้นตำรวจ

มาช่วยงานแปลใช่ไหมคะ
คือเท่าที่ผมเท่าที่พี่ทราบนะ
เท่าที่สอบถามจากท่านภูมิกับเนี่ย

เขาไม่ใช่เป็นตำรวจอาสาแล้วกัน

คือท่อนแรกมีคนไปอ้างเป็นตำรวจอาสา

แต่ถ้าเรียนมีโอกาสจะได้คุยกับภูมิกับลุมพินีเองนะคะ

คือเงินก้อนแรกมันมีการเรียกกันเป็นระยะ

แต่อีกก้อนหนึ่งคือเมื่อเกิดเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อ
เขาไปติดต่อกับสนลุมพินี

พี่เนี่ยนะให้ทั้งผู้การ

ไปตรวจสอบในทางลับด้วย

ไปขายมันน่าจะได้ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ คือถ้าแอบอ้างว่า
เอาไปให้ตำรวจหรือเอาแอบอ้างว่าเป็นเกี่ยวข้องกับตำรวจนู่นนี่นั่น
เนี่ยค่ะคนก็จะเกิดความเชื่อหรือเปล่าแต่ถ้าไปอ้างว่าเป็นเป็น
พนักงานเล่ร่อนหรือไป ถ้าไม่เกี่ยวคดีนะไปอ้างว่าเป็น
ฆาตการอื่นอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อะไรหรือเปล่าก็เลย
โลกขึ้นมาเนี่ยที่ถึงตั้งข้อหาไงฮะค่ะคำว่าช่อโกงเนี่ย
ร่วมกันช่อโกงคือหลอกลวงผู้อื่นนะด้วยด้วยด้วยข้อความ
เป็นเท็จหรือปกปิดข้อที่จริงที่ควรบอกให้แจ้งโดยการหลอกลวง
ดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดของผู้ถูกหลอกลวง
นี่ไงตั้งข้อหาแล้วเหรอคะตั้งข้อหาอย่างนี้ไงร่วมกันช่อโกงไงฮะ
แล้วแล้วยังไงคะหมายหมายไปไปขอหมายจับยังคะก็ก็เรื่อง
เรื่องกระบวนกระบวนการเพื่อให้ได้ตัวมาเนี่ยมันต้องมีหมายจับ
แล้วก็เราดำเนินการในช่วงนี้อยู่นะก็คงจะเรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้กระทำความผิดเพื่อจะมากระชากหน้ากากว่าว่า
คุณเนี่ยนะไปใช้กลอุบายหลอกลวงเขาทำไม ที่จริงพวกเนี้ยนะฮะ ค่ะค่ะ
อยากจะเรียนตรงว่าก็ไม่ใช่คนบ้านเราแล้วกัน
พี่ก็พูดอะไรไปมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นผลเสียต่อรูปคดี
เข้าใจค่ะ แต่ยืนยันว่าจะรีบเอาตัวมาให้ได้เร็ว
ถ้าเกี่ยวนะ ที่ไม่เอาไว้เลย แต่ถ้า ไม่เกี่ยวค่ะท่านขอ ถามเพิ่ม
ถามเพิ่มท่านสานิท ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจของพี่ด้วย
แน่นอนค่ะท่านสานิทค่ะขอถามเพิ่มนิดเดียว
คือที่บอกจะตั้งข้อหาจะไปขอหมายจับแล้วจะตามจับเนี่ย
คือคนเดียวที่อ้างว่าเป็นตำรวจอาสาหรือทั้งสามคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้คะ
ร่วมกันช่อกงทรัพย์
คำว่าร่วมกันก็มีตั้งแต่สองคนขึ้นไป

พี่เชื่อว่าไอ้กลุ่มนี้มันอาจจะไปหลอกลวงพี่น้องประชาชน

ส่วนใหญ่มันจะหากินกับพวกที่ต่างชาติ

สเตย์ค่ะอันนี้บางคนไม่รู้ไม่ทราบ
ก็ไปเชื่อที่มันมีหลายหลายครั้งหลายหนเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่าคือตั้งแต่สองคนขึ้นไป
คือมีแค่สามหรือบวกกว่าที่เป็นข่าวเกินสามคะ
ถ้ามีกว่านี้เราก็ณเวลานี้
เราก็มีข้อที่จริงมีหลักฐาน
ว่ามีไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าคนหนึ่งก็สองสามคนเนี่ยนะฮะ
แล้วเมื่อมีมากกว่านี้
ก็จะทลายล้างจะจับกลุ่มมันมาให้ได้โดยเร็ว
ที่ห่วงอย่างเดียวไอ้พวกต่างชาติเนี่ย
ขอโทษอภัยที่ใช้ไอ้พวกเนี่ยนะฮะ

แต่พวกต่างชาติเนี่ยมันหนีออกไปแล้วเนี่ย
มันเห็นไหมขนาดคนไทยบางคนยังจับจับยากเลยอะ

ขอให้ใจเย็นขอให้พวกเราทำงานกันให้เต็มที่
นี่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้หลับได้นอนกันนะเนี่ย
สอบสวนรวบรวมหลักฐานเพื่อจะได้ออกหมายจับให้เร็วไง

แล้วเราก็จะพาเร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
นะครับอ๋อได้ค่ะถ้ายังไงคืบหน้าเนี่ย
อาจจะขอรบกวนท่านอีกสักครั้งสองครั้งนะคะท่านสานิทค่ะ ฝากฝาก

ยังไงคะ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ทำไมท่านอยู่ท่านไม่ไว้ใจพวกเราหรือเปล่า
ท่านถึงไปไปที่กระทรวงยุติธรรม
แต่ถามไปถามมาแล้วเนี่ยก็บอกกันว่าท่านก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไร
ก็ให้ท่านมั่นใจในการทำงานของตำรวจนครบานทั้งหมด
แล้วผมเชื่อว่าตำรวจทั่วประเทศก็ทำงาน
ให้กับพี่น้องประชาชนและคนที่เข้ามาเที่ยวในบ้านเรา

ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งรัดติดตาม

ท่าทางจะไม่ค่อยยากกันนะคะท่าทางจะไม่ค่อยยากแต่เดี๋ยวก่อน
ข้อสงสัยยังมีอยู่เดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วต่อสายได้
อยากคุยกับผู้กำกับลุมพินีอีกท่านถ้าได้ถ้าทันนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมกลับมาคุยกันต่อนะคะคือเรื่องเนี่ย
อย่างที่ท่านสานิทบอกเมื่อสักครู่นี้สบายใจยังคะ?

ทำไมไม่ไปคุยกับท่านสานิททำไมไปกระทรวงยุติธรรม

จริงที่ไปกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเราต้องการ
เราเราเราผ่านทางผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อที่จะไป ให้เกิดการ
เหมือนกับว่าไปขอคำแนะนำเพื่อที่จะอุทธรณ์ในคำสั่ง
หรือว่าจะขอวิธีการในการประกันตัวลูกชาย
เพราะว่ามันข้ามขั้นตอนในการเสนอแจ้งไปว่า
กฎหมายบอกว่าผิดผิดจริงไม่ไม่เถียงนะครับ
แต่ว่า น่าจะมีกระบวนการในการช่วยเหลือได้
เพราะว่าประเทศเขาอยู่ในภาวะสงคราม
เข้ามาขอพึ่งพระบรมศรีสมภารมามาอยู่
นะครับก็กระทรวงยุติธรรมน่าจะ ช่วยได้แนะนำได้

เงินที่ถูกเอาไป ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่ถูก

ก็ไม่เขาเองเนี่ยเขาก็เกรงเพราะว่าเขาแต่งตัว
ใส่เสื้อกั๊กขี่มาคือก่อนที่ผมจะรับหน้าที่ช่วยเหลือเขา

เขาขี่มอเตอร์ไซค์แต่งใส่เสื้อกั๊กออกจากสอนอ
คือทำตัวเหมือนเจ้าหน้าที่เลย คนนี้
คนนี้แต่งตัวเหมือน คือแต่งตัวที่เห็นก็คือจะแต่งอย่างนี้เหรอคะ?
ให้ตะเวนไปถามในซอยนานาเลยว่ารู้จักคนนี้ไหม
นะครับเขาจะใส่เสื้อกั๊ก มีสะท้อนแสงอย่างเงี้ยแต่อย่างนี้เลย
ไม่ไม่ต้องถามผมไปถามวินมอเตอร์ไซค์ไปถามคนที่ไม่ว่าเคยเห็นไหมรู้จักไหม
คือเอารูปไปซอนานาจะเห็น จะเห็นกันทุกคนว่าคนนี้เป็นใคร ครับ ครับ
และจะเห็นว่าก็ใส่ชุดแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ในซอยนานา ครับ
ครับใช่แต่พ่อไม่กล้าที่จะไป
เพราะว่าเกรงว่าตัวเองเนี่ยผิดเหมือนกับลูก ไปเดี๋ยวโดนแน่ ไปเดี๋ยวโดนแน่ อ่าอ่า อ่า ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคือเอางี้คือภาพของคนคนนี้เนี่ยนะคะที่ท่านสันนิปฏิเสธ
ว่าไม่มีตำรวจอาสาเนี่ยนะคะอาจจะเคยให้มาเป็นล่าม
แต่รายละเอียดต้องไปถามสนลุมพินีเรายังท่านยังไม่รับโทรศัพท์นะคะ
คำถามก็คือว่า แต่มันมีรูปในโซเชียลมีเดีย
ครับ แล้วมันมีชื่อสอนอด้วยคืออันนี้ได้ตรวจสอบยังคะ
คุณปัญจพัฒน์คือตกลงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
เมื่อกี้บอกขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากสอนอคืออะไรคะ?
ครับ อันนี้เรื่องเรื่องจริงคือคือไป มีคนเห็น
ผมเองผม ลงพื้นที่ครับผมนักสืบเอกชนด้วยแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูเอ๊ะเรื่องจริงเห็นเลย
รวมทั้งไปสืบสอบสืบสอบประวัติเขาด้วย
ว่าเราจะเราจะทำงานเราจะช่วยคนคนนี้เขาบริสุทธิ์หรือเปล่า คือจะช่วยเขาว่าเขา
ขาวสะอาดหรือเปล่าหรือว่าเทาหรือว่าอะไร
เดี๋ยวนะคะสรุปคนนี้ถ้าไปถามคนซอยนานารู้จักแน่

แล้วคนในซอยนานารู้จักว่าเขาทำงานให้ตำรวจหรือเปล่า เอ่อ
ทำงานให้ตำรวจหรือเปล่าผมคิดว่าแต่งตัวแบบนี้
แล้วก็คุณคุณคุณคุณเรียกคุณเรียกคนนู้นขอดูนู่นตรวจค้นนี่ อ่า
ถ้าเป็นคนมาทำในระแวกนั้นผมว่าต้องมีคนแจ้งนะ
ต้องมีคนโทรแจ้งมีคนแอบอ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ซึ่งที่เราพูดกันถึงเงินห้าแสนกว่าบาทเนี่ยนะคะ
คือเป็นการจ่ายเรื่อย
มีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์ให้มีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์ให้

จ่ายให้ในกลุ่มนี้ไม่ได้จ่ายให้ตำรวจ นะครับจ่ายให้ในกลุ่มนี้ อ่า
จ่ายให้คนในกลุ่มนี้ ครับ ไม่จ่ายให้เขาโดยตรงป่ะคะหรือจ่ายให้คนที่ช่วยเขา
แต่คนอียิปต์อยู่ในสถานะมาด้วย
แล้วก็เหมือนกับข้าเป็นพี่ใหญ่เป็นบิ๊กบิ๊กพี่ใหญ่อะไร ดิฉันถามอีก
เอาเท่าที่คุณเอาเท่าที่ทราบ
คือเขาเคยอ้างหรือเคยมีใครรู้ไหมว่า
มีการส่งต่อเงินที่เรียกไปถึงเจ้าพนักงาน

แต่อ้างว่าไปส่งให้หน่วยไหนเจ้าพนักงานคนไทย มีไหม?
คือมีคนรู้ขนาดนั้นไหม

ก็ไม่ได้รับ

เอาเป็นว่าเขารับเงินไปก่อนหน้าที่จะมีเรียกเนี่ย
เขาก็มีขอเงินไปบางส่วนนะฮะ
เพื่อที่ ทุกเดือนต้องจ่าย
พอช่วงรอมฎอนที่ผ่านมาทางนี้ไม่ได้จ่าย
เพราะไม่มีงานไม่มีแขกไม่มีอะไร

ว่ามันจะไปถึงไหน
อาจจะตำรวจอาจจะไม่รู้เรื่องตำรวจอาจจะไม่รู้เรื่อง
แต่ว่าเขาทำเองหรือเปล่าอย่างที่ท่าน

เอางี้ดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นนะว่าตำรวจมารับ

ทีนี้เรียนถามขออีกตัวหนึ่งนะคะ

ฉันจับใจความได้ว่าคืออาจจะมีคนอ้างก็ได้
ไอ้เงินแสนห้าที่บอกว่าเหมือนเป็นการเรียกรับใต้โต๊ะ
เมื่อไปติดต่อที่สอนอพื้นที่คือลุมพินีเนี่ยนะคะ
ตกลงอันนี้เราได้สืบต่อไหมว่า
ตกลงแสนห้าที่ตามข่าวเนี่ยแสนห้าเนี่ยสอนอลุมพินีรับเหรอคะหรือยังไงฮะ
ดี๋ยวขยายความนิดนึงจะได้จะได้ให้ให้ทางตำรวจผู้บัญชาการนครบาลนะฮะผู้กำกับสนลุมพินีหรือผู้บังคับการนครบาลห้าเนี่ยสบายใจนิดนึงก็คือ เอ่อมีการจับ
โดยที่ไม่ใช่ไปถามที่สนลุมพินีนะครับ

นายคนนี้ที่เป็นชาวซีเรียเนี่ย

เป็นผู้ต้องหาค้ามนุษย์ด้วยในในในที่ดีไอจับมา อ่า
เสร็จปั๊บให้หลังมาอีกวันหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาอันนี้ผมไม่ทราบว่า
เจ้าหน้าที่หน่วยไหนหรืออะไรนะครับ มาที่ร้านเขา มากันเลย อ่าค่ะ
สองสามคนมาปุ๊บขอตรวจสอบปั๊บเชิญตัวไปเลย อันนี้เชิญตัวไปเลย
ครับ แล้วตกลง เดี๋ยวนะคะคือตามข่าวเนี่ยลงเหมือนตามข่าวเนี่ย
ลงแล้วเหมือนเข้าใจว่าเป็นสอนอลุมพินีคำตอบคือไม่สามารถชี้ชัดได้นะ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
ครับเราไม่รู้จักว่าคนที่มารับนี่เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นใครนะครับ เอ่อใช้คำว่าเหมือนเป็นแบบ
ในหน้าอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ น่าจะประมาณนั้นฮะน่าจะประมาณนั้น ครับ มันอีลุงตุงนางนะ
แต่จริงในซอยนานาเอางี้ขอถามอย่างนี้เลยในซอยนานา รู้จักคนนี้กันหมดจริงไหม

รู้จักกันหมดแล้วเขาแต่งตัวยังไงคะแต่ละวันเนี่ยค่ะ

นะเป็นใส่ ไม่เคยเป็นชุดธรรมดา มันกัน في هيك แบบนี้เคยไหม كله مدني. لا لا لا. مدني. ชุดธรรมดาแต่มีเสื้อกั๊ก เนี่ยเสื้อกั๊กเนี่ย لا لا لا، هاي ما ما بيحطها، ما بيحطها ابدا. ما
ผมไปดูยังเห็นอยู่เลยวัน ที่วันที่เขา بس بيحط هذا البيل بدري شو ربه هذا، بدري عصاية كهرباء.

ไฟใส่ที่นี่มันคำปีนอะไร ใช่ไฟฉาย ไฟฉาย ไฟฉายและและเนี่ยอย่างเงี้ยยูนิฟอร์มเนี้ยที่ที่ที่ใส่เป็นเสื้อ กั๊ ก الاثنين هادو. ولا مرة اجى هيك هو لابس ولا مرة อั นนี้ พ่ อยัง ไม่ไม่เคย ما شفته ولا مرة، أنا شفته هيك، ما شفته أنا ولا مرة هيك.
พ่ออยู่ซอยนานามานานแค่ไหนแล้ว อืม แต่ว่าที่คุณ ประมาณสี่ปี อืม

ผมเห็นแต่ผมผมจังหวะผมผมจะถ่ายรูปเขาเขาเขาก็เขาก็เอี้ยวตัวหลบ

เห็นจังหวะจังหวะว่ามันมีมีมุมที่จะต้องถ่ายได้ใกล้ที่สุด

เขาหันเขาเอี้ยวตัวหลบแล้วก็ออกไปเลย
เวลาที่จ่ายเงินเป็นงวดงวดงวดเวลามาเรียกอะ

ก็จะเป็นคนที่อีกคนนึง
เท่าที่ รู้ คนนี้ เป็นคนโทรศัพท์มาพูดว่ารับว่าเงิน ถึงแล้ว เท่า
เท่าที่รู้เนี่ยมีแค่สามคนไหม

ในซอยนานามีแบบนี้กี่กลุ่มคะ

จริงซอยนานาไม่ได้ไม่ได้ยาวนะ
ซอยนานาไม่ยาวเลยนะคะ
จากถนนที่แบบตัดหัวกับตัดท้าย
คือสุขุมวิทกับอีกเส้นหนึ่งเพชรบุรีเนี่ย ไม่ยาว

ใช่ และอันข้างในซอยสามทับหนึ่ง

เขาก็มีร้านแล้วก็มีคนมารีไถอะไรก็มี
แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย อ่า

คือคุณบัญชพัฒน์คือหลังจากนี้เนี่ยนะคะ
ยังไงต่อคือตกลงแล้วคุณพ่อเนี่ย

หรือว่าเขาจะเข้ารักษณะแบบไหนคะ?
ตอนนี้เราประสานนะฮะแล้วเรา
เราก็แจ้งความร้องทุกข์กับทางปปทฮะ
ทางปปทก็ ทำโครงการให้เขาคุ้มครองพยาน
ในส่วนหนึ่งแต่ถามว่ายังผิดอยู่ไหมผิด
แต่เราก็จะหาวิธีการในการประกันตัวลูกเขา

เพื่อที่จะ ต้องการที่จะ แสดงให้เห็นว่า
ในภาวะสงครามเขาไปไหนไม่ได้จริงๆ นะครับ อ่า
ซึ่งเรื่องนี้ก่อนหน้าที่จะไปที่กระทรวง

ตอนที่มีข่าวแล้วเนี่ย
เราได้ติดต่อกับสนลุมพินีไหมคะ?
หรือเราไปตรงที่ท่านสานิทท่านเดียวเลย?

เรียนเรียนนิดนึงว่าผมเองเนี่ย
เขาพยายามจะประสานให้ช่วยนะครับ

วัดปฐุมวัดปฐุมวนารามท่านก็ช่วย

ท่านบอกว่าท่านรู้จักท่านท่านก็ท่านก็พาไปนะ

เหมือนเขาพูดว่าศาสนาพุทธศาสนาอิสลามเนี่ยเขาเขา

บอกว่าทำไมคนพุทธถึงถึง
ศรัทธาถึงช่วยได้มาไหว้พระ

ก็ไม่ได้พบและผู้การอีกท่านหนึ่งพอดีผู้การสืบท่านไม่อยู่
ท่านท่านไปภารกิจอบรมหรืออะไรสักอย่างจริง
ก็ไม่ได้พบนะครับเสร็จแล้ว
พาเราจะเข้าไปเยี่ยมเนี่ยเราก็รู้ว่าทางนี้เขาผิด

คือถามว่าชัยแนนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือเนี่ย

แต่ลุมพินีเนี่ยเขาไม่กล้าเพราะว่ารู้ว่า ขบวนการตรงนี้เขาเขาเขากลัวนะครับ
จริงเราไม่ได้จะไปพูดถึงลุมพินีไม่ดีเลย
แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่กล้าก็มันก็เลย
ดิฉันขอกลับมาถามบ้างคุณแม็กซ์ค่ะ

ข่าวเนี่ยมันออกมาว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายคุณพ่อรู้จากใคร?

ลูกชายค่ะลูกชายถูกทำร้ายใช่ไหมที่มีเลือดออก
คุณพ่อรู้เนี่ยรู้จากใครเพราะคุณพ่อไม่ได้ไปเยี่ยมเองใช่ไหมคะ

จะลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ไปทุกวัน อ๋อลูกสะใภ้
แล้วลูกชายคุณพ่อเล่าให้ฟังไหมว่าใครทำ

ไม่ใช่เป็นทำลายอยู่เป็นข้างในมีไวรัสมา

อ๋อมาจากแบบยังไงคะโรคภัยไข้เจ็บเหรอ?
คนอยู่ เยอะ น่าจะคนอยู่เยอะเพราะว่าห้องกักมีมีหลายชาตินะครับ เป็น อะไรอะ
มีคนมาจากจีนมาเป็นมีปัญหาเหมือนกัน

แต่ว่ามาจากอะสิ่งที่มันสภาวะในนั้นนะสภาวะในนั้นสองคือว่าเอ่อ

ก็เราไป เราไปเราไปประสานที่ ยู เอ็น บอกว่าขอให้ให้ช่วยไปดูทีหนึ่ง ไม่

ตอนนี้ตอนนี้ที่ถูกกักตัวเนี่ยลูกเขาอยู่ตรงไหนคะ

สวนภูสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเป็นเป็นสถานกักเลยครับเป็นสถานกัก
ทีนี้พอเป็นแบบนี้ก็ขอหาหมอไม่ได้ใช่ไหม อ่า ใช่ Kita mohon.

สภาพความเป็นอยู่เนี่ย
ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองกันทุกเดือนไหม อืม

มาจากอันนี้สามคนไอไม่รู้
และไม่เคยคุยกันไม่รู้จักด้วย
คือคุณแบ็คเพิ่งเข้ามา สาม เดือนตอนที่ที่ผมเข้ามาช่วย

มาช่วยงานในเรื่องนี้แต่ว่าไม่รู้จักต้องถาม

ถามคุณพ่อถามคุณพ่อถามคุณพ่อให้หน่อยค่ะว่าในซอยนานาเนี่ยต้องจ่ายค่าคุ้มครองกันทุกเดือนไหมแต่ละคนที่อยู่ هلا في.

لهدول كل شهر بالشهرية؟ كل شهر لا، بس.
بيضربوا كل العالم إمتى ما حبوا.

But มันกันไอบอกคนมาอยู่บอกอะอันนี้รู้.
คนมีเรื่องอยากเคลียร์ตาม

เขาจะไปเฉพาะคนที่เหมือนกับ ผิด
ผิด อ่า เคยเห็นมีการซ้อมทำร้ายกันไหม?

مرة شفتهم ضربوا حدا؟ أوه.
كتار كتار وفي موجودين.

لا مو ضربوه بضرب، لا بيضربوه، بياخذوه يعني เขาเคย เขาเคยส่งรูปมา เคยส่งรูปมา ที่ทำร้ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เคยทำเป็นเป็นวีซ่า ฮะ ทำวีซ่า ใช่ผม
ครับ วีซ่าปลอม วีซ่าปลอมคนนี้เป็นคนคนทำวีซ่าปลอม يعني ปลอมใช่ قال له في واحد.
مصري حرام اخذ له باسبوره. มีค น อียิปต์ เป็นประเทศ
ด้วยกัน อย่าเอาอยู่บอกโอเคอยากทำ
فيزا، يبقى okay เอาพาสปอร์ต อันซาม اديت ل خمسة.
ثلاثين ألف. ห้าสามแสนห้า
หมื่นห้าพัน Ibu oke oke بس. สามหมื่นห้าพัน
บอร์อันตัง หาย ก็คือ

มีวีซ่าทำอะไรไม่ได้ คือจะเจอแบบนี้อย่างสมมติใคร

มีการทำร้ายกันในซอยนานาไหม
จากแก๊งกลุ่มที่
มีเยอะแยะเต็มไปหมด ถามเขาดีกว่า ถามเขาค่ะถามเขา
ที่เขาทราบ

كنا بيسألوا إنه ضاربين حدا.

بيلقطوا الناس. شوف الصورة.
هاي تبع الفيلم تبع الفيديو، ورجيني.

คลิปไม่เห็นต้องเป็นแบบนี้
See you something for that. มาจากผู้หญิง.

خيتم. อะไรนะ คืออันนี้ที่ อันนี้ But
ใช่ผู้หญิงคนไทยผู้หญิง

แอปส่งทางวอคแอปแล้วก็เป็นเป็นว่าเนี่ย
อันนี้บุยังไงทำแบบแบบนี้เอาอะไรอีก

เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังงงค่ะ
น่าจะเกี่ยวข้องกับกับในส่วนที่เขา
ผู้หญิงหนึ่งในคนหนึ่งที่เขาส่งมาขู่
ส่งมาขู่เลยว่าเนี่ยไม่ไม่ไม่ทำงานให้ฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะคะคือคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่มีผู้หญิงถูกทำร้าย

คนที่ส่งมาให้กับคุณพ่อเนี่ย
คือผู้หญิงคนนั้นหรือแก๊งที่ทำร้ายผู้หญิงคนนั้น
ไม่ทำลายอยู่ผู้หญิงไม่เกี่ยวคนไหน
คนส่งใครเป็นคนส่งคลิปมา อันนี้อันอันนี้สองคน

คือคนในกลุ่มนี้ส่งคลิปทำร้ายผู้หญิงมาให้คุณพ่อดู
เพื่อเป็นการขู่หรือเปล่าดิฉันเข้าใจถูกไหม

เอาอย่างนี้คือเวลาใกล้หมดแล้วค่ะ Pari sua.
คือเรียนอยากทราบแค่ความหมายยังไงคุณพ่อ

هلا هذا بالمستودع. อันนี้คือเสียงคนที่อยู่ข้างในด้วย อันนี้อยู่ห้องอยู่คลองถอย مو.

อ่อนนุชอ่อนนุช เดี๋ยว อ่อนนุชอ่อนนุชอ่อนนุชคือห้องของใคร อ่อนนุชคือห้องของใคร ใช่ เอาเดี๋ยวนี้กลายเป็นขยายผลแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นชาว ใช่ โมร็อกโก ไม่ใช่โมร็อกโก ออซเบกออซเบก
อุซบากิสถานอุซเบกิสถาน เป็นชาวต่างชาติ นี่อยู่ที่ไหนของเมืองไทยตรงไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ ใช่ ใช่อยู่ที่นี่ประเทศไทย وين بأنوت ولا ใช่ อ่อนนุช بأنوت مستودع اسلام. อ่อนนุช คนที่ทำลาย
ผู้หญิงคนนี้คือใครคะ อันนี้สองคนอันมีอีกหนึ่งคนเป็นประเทศลิบาน
ฟลสตีนา ใช่ อะ ก็ คืออยู่ในกลุ่มนี้ ทำร้าย อ๋อไม่ไม่ได้ ไม่ได้อะ ทำร้ายผู้หญิงคนนี้เพราะอะไรคะ แล้วเขาส่ง มาให้คุ ณพ่อเพื่อ อะไร الا بس كتوتا. اه اوكي. เออ ไม่รู้ไม่มีใครรู้ الا نزلوها بالجريده على أساس انه فيلم. ไม่ไม่อัน
มีมีเพื่อนคุณส่งช่วยทำ ขู่ เหมือนขู่ ก็คือก็คือที่

ข่าวเนี้ยเมื่อวันวันที่ที่กรมจับอันนี้วันที่สิบอันนี้ดูตามข่าวจะเห็นเลย ใช่ครับ ทีนี้ อันนี้ข่าวก่อนหน้านี้ ข่าวก่อนหน้านี้
ทีนี้ข่าวนี้ผมอยากจะชี้เห็นว่า

ความผัวพันของคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีแค่คดีที่ซอยนานาใช่ไหม

คือคนนี้ที่โทรเรียกลูกชายเขาออกไปเนี่ย
ก่อคดีแล้วก็โดนจับโดย ดี เอส ไอ

ข่าวออกก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะฉะนั้นที่พยายามจะบอกดิฉันก็กำลังจะบอกว่า
คนกลุ่มนี้ก่อคดีหลายแบบ

แล้วที่ อ่า เพิ่งเพิ่งถูกเพิ่งถูกดำเนินคดี

เราวันนั้นเราไปที่ ยู เอ็น ฮะ
เราก็เอาคลิปนี้ด้วยแล้วเราก็ไปบอก
ผมเข้าใจว่า ยู เอ็น เนี่ยก็ก็คงมีเจ้าหน้าที่ของเขา
ไปสืบเสาะแล้วล่ะไปสืบเสาะให้หลังมาจากที่เราไปหาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็มีการจับกลุ่ม

คนเดียวกันเลยครับคนเดียวกันเลยคน เดียวกัน อ่า อ่า

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะเราบอกกระทรวงยุติธรรม
คือเห็นว่าต้นเรื่องแล้วเรา เราเลยที่เราไม่เป็นตำรวจเพราะว่า อะ
เราต้องการไปไปที่กระทรวงยุติธรรมเพราะว่าจะจะได้แจ้งว่าหนึ่งในผู้ต้องหาคนเนี้ยที่ที่โดนเอ่อค้ามนุษย์เนี่ย อ่า
เป็นหนึ่งในสามผู้สามคนที่ เรียกร้องกันโชค
เดี๋ยวนะคะคือจะบอกว่าเขาเพิ่งจะโดนจับ

คำถามของดิฉันคือทำไมเขาออกมาเร็วจังคะ รู้ไหม

ภาพข่าวเนี่ยนะพอถ่ายภาพข่าวนี้ปุ๊บอีกวันหนึ่งปล่อยตัวเหรอ
คือเดี๋ยวนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยที่คุณพ่อกับคุณลูกมาเนี่ย
คืออันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ไปพูดง่ายเราไปลองยุติธรรม
แต่เรื่องนี้ต้องตรวจสอบกับตำรวจถูกไหม
แต่ที่ขยายผลในรายการที่เล่าให้ฟังคือว่า

แล้วตอนที่ได้เจอกับผู้บัญชาการอย่างท่านสานิทเนี่ย

ผมผมยังไม่ได้เจอท่านแต่ว่าผมผมผมอยากจะเข้ากลับเรียน
อยากให้ให้ให้ให้ล้างกระบวนการพวกนี้ไม่ต้องการเพราะว่า

หลังจากยังไม่ไม่ยังไม่ได้เจอเลยครับ
ก็พยายามจะให้เขาตอนแรกที่จะขั้นตอนก็คือ

แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เขาไปที่สนเอง
คือถ้าฟังจากที่ท่านสานิทบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
เตรียมออกหมายจับแล้วก็ออกมาแล้วก็จะเตรียมคือแบบรวบตัวนะคะครับ
ทางนี้เนี่ยไปไหนต่อสุดท้ายแล้วหลังจากนี้

เราก็มีนายตำรวจหลายคนที่เราเราสนิทคุ้นเคยครับ

ก็ประสานไปว่าเราเข้าใจว่าจะอยู่ที่นี่นะครับ
เอาเอาเอาไปทางภาคตะวันออก

ท่านก็บอกว่าโอเคตรงนี้ถึงตรงไหนแล้ว
อะไรอย่างนี้ ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราตามคดีนี้ต่อนะคะ
คุณพ่ออาจจะได้พูดน้อยหน่อยเพราะว่าจะได้สะดวก

ต้องมีคนตอบคำถามเรื่องนี้ในข่าวเยอะขึ้นนะคะ
แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันในกรณีของคุณพ่อกับลูกชายของเขา
ถ้าสมมุติจะต้องมีการพิสูจน์ความผิดของตัวเองอะไรว่าไป
แล้วก็ยื่นในกรณีหนังสือว่าที่ประเทศเกิดสงคราม
ที่บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เรียกร้อง

ส่วนเรื่องของตำรวจอาสาท่านสานิทยืนยันนะคะ
ว่าไม่มีตำรวจอาสาคนที่อยู่ในข่าวหนึ่งคนคนนี้เนี่ย
เหมือนกับจะเป็นคนที่เคยไปแปล

แต่ถ้ามาเกี่ยวแบบนี้เดี๋ยวถ้าได้คิวต่อไป
ได้คุยกับภูมิกับสนลุมพินีด้วยตัวเองเดี๋ยวจะถามให้

แล้วก็สื่อในเครือไทยรัฐโดยเฉพาะไทยรัฐหนังสือพิมพ์นะคะ

วันนี้เวลาจำกัด เอาเท่านี้เดี๋ยวเราอาจจะได้พบกันอีกนะคะ ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเวลาเดิมทุ่มตรงสวัสดีค่ะ